ในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปยิง
ชาวบ้านเสียชีวิตในที่พักเลยนะครับ แล้วก็พบว่าประวัติ
ของผู้ตายเนี่ยเคยพ้นโทษคดียาเสพติดมาไม่นานเอง
อยู่ในพื้นที่บ้านท่าวังตำบลพร่อนอำเภอเมืองยาลา
หลังจากกลางดึกที่ผ่านมาครับรับแจ้งว่านายอับดุลรอสะ
สุไลมานอายุ สี่สิบห้า ปี ถูกคนร้ายประกบยิงเสียชีวิตบริเวณใต้ถุนบ้าน
ที่เกิดเหตุนั้นก็พบคราบเลือดกองใหญ่เลยนะครับ
และปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรจำนวน หก ปลอก
ส่วนผู้เสียชีวิตญาตินำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาพบว่า
ถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด ลำตัวห้านัดรวมหกนัดนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
ขณะเกิดเหตุนั้นก็กำลังซ่อมรถจักรยานยนต์
มีคนร้ายหนึ่งคนขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็เลขทะเบียนมาจอด
แล้วใช้ปืนประกบยิงจนเสียชีวิตทันที
ก่อนที่คนร้ายจะขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าข้อมูลสำหรับผู้ตายนั้น
เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกจากเรือนจำมาได้ประมาณ
สักห้าเดือน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวโยงในขบวนการค้ายาเสพติดจึงลงมือฆ่าปิดปากเพื่อหนีความผิดตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปครับ